อ้าวต่ออีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะอันนี้หนุ่มระยองนะฮะ
เขาบอกว่าก็อยากให้เป็นอุทาหรณ์ด้วยและอยากจะขอความช่วยเหลือด้วยค่ะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งรู้จักกันผ่านแอปหาคู่บนโลกออนไลน์อ่าอ่า
แล้วใช้รูปโปรไฟล์ของหญิงสาวที่หน้าตาสวยมาก อืม
รู้จักกันก็แลกไลน์กัน ติดต่อพูดคุยกัน โอนไวอีกไหมเนี่ยเคสนี้
ฝ่ายหญิงร้องห่มร้องไห้บอกแม่ตาย ไม่มีเงินเอาศพแม่เนี่ย
ไปประกอบพิธีที่บ้านเกิดที่ระยอง โอนเงินไปช่วยฮะ อ่า ค่ะ นี่นี่นี่นี่
สุดท้ายตรวจสอบไปตรวจสอบมา ตามไปดูถึงโรงพยาบาลที่เขาอ้างเลยนะ
ไม่มีฮะตายทิพย์ฮะอ่าผู้ชายคนนี้นะฮะ
เป็นชาวจังหวัดระยองนะครับอายุสามสิบสี่นะฮะชื่อคุณชัยรัฐนะ
เอาหลักฐานต่างเนี่ยไปแจ้งความดำเนินคดีกับผู้หญิงคนนี้ บอกว่ารู้จักกันผ่านแอปหาคู่บนโลกออนไลน์
เมื่อสิบสี่กรกฎาคมที่ผ่านมานี่เองนะ โอ้โหเพิ่งจะไม่กี่วันสามวัน
นี่วันที่เท่าไหร่เนี่ย สิบเจ็ดอุ้ยนี่ฮะ ผู้หญิงคนนี้ชื่ออ้อ สิบเจ็ด สามวันเอง
โอ้โหรูปโปรไฟล์นี่สวยมากคุณชัยรัฐบอกนะก็คุยกันอยู่สักชั่วโมงนึง
ในแอปหาคู่นะ อีกฝั่งนึงเนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นจิตอาสา อ่าไม่ใช่
พอพออีกฝั่งนึงเนี่ย ฝั่งผู้หญิงเนี่ยเขารู้ว่าคุณชัยรัฐเนี่ย
เป็นจิตอาสาจะคอยช่วยเหลือรับส่งศพผู้ยากไร้
ไปส่งอะไรประมาณอย่างนี้ด้วย อ้อนี่ก็ขอแลกไลน์เลยอ่านี่ อืม
จากคุยผ่านแอปหาคู่นี่ดูรูปอย่างนี้ยังไม่รู้ไปเอารูปใครมานะฮะ
ใครที่ถูกเอารูปไปใช้ยังไงรับทราบไว้ด้วยนะครับ
แล้วอ้อเขาก็เลยขอไลน์แล้วก็โทรไลน์เข้ามา อ้อนี่น้ำเสียงแบบร้องไห้
สั่นเคลือเลยบอกนี่แม่อ้อเนี่ยตายอยู่โรงพยาบาลกรุงเทพ
จันทบุรี อ้อไม่มีเงินเอาศพแม่กลับมาทำพิธีที่บ้านเกิด
ที่ตำบลห้วยโป่งจังหวัดระยอง แล้วก็ส่งบัตรประชาชนของคนที่อ้างว่าเป็นแม่ของอ้อมาให้ด้วย
นะ ชื่อนางสาวรมเนธหน่วยหาอายุห้าสิบเอ็ดปีบ้านอยู่ระยอง
คุณชัยรัฐบอกตอนนั้นผมเชื่อสนิทใจ นะด้วยความที่เป็นจิตอาสาอยู่แล้วเสนอตัวเลยบอกเดี๋ยวไปช่วยรับศพให้ ค่ะ
โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายเลยหลังจากนั้นอ้อก็ขอเบอร์โทรคุณชายรัฐไปอีก
ก็ให้เบอร์ไปแล้วก็มีเบอร์หนึ่งโทรเข้ามาหาบอกขาดเงินค่ารักษาแปดร้อยบาท
ต้องจ่ายเงินก่อน ก่อนที่จะเอาศพออกมาได้เพราะว่าเข้าไปรักษา
คุณชัยรัฐก็โอนไปให้โอนให้พันหนึ่งเลยนะอ่าอ้อบอกขาดแปดร้อย
ชัยรัฐโอนให้พันหนึ่งนะตามหมายเลขบัญชีของธนาคารที่ส่งมาให้
แต่ว่าชื่อบัญชีเป็นผู้ชายด้วย ผ่านไปสิบนาทีอ้อโทรมาอีกบอก
โอ้โหพี่ต้องมีค่าฉีดฟอร์มาลีนอีกพันเจ็ด ด้วยความเห็นใจ
คุณชายรัฐโอนให้อีกค่ะรวมโดนไปแล้วสองพันเจ็ด
หลังจากนั้นคุณชายรัฐบอกผมรีบขับรถไปโรงพยาบาลเลย
โรงพยาบาลกรุงเทพจันทบุรี กะจะไปรับศพแม่ของอ้อ
ค่ะไปส่งให้ที่บ้าน ไปถึงถามเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่บอก
ไม่มีฮะ ชื่อนี้นามสกุลนี้ตามที่เขาแจ้งมาอะไรเนี่ย
ไม่มีพี่งั้นโรงพยาบาลใกล้ใกล้มีหรือเปล่า
เพื่อจะผิดโรงพยาบาลประสานให้จนทุกโรงพยาบาล
ไม่มีเหมือนกัน คุณชัยรัฐบอกผมก็รีบโทรกลับไปหาอ้อ อืม
ปรากฏว่าติดต่อไม่ได้เลยฮะ ก็อ้อได้เงินแล้วนี่คะ
ส่งไลน์ไปหาอ้อได้รับคำตอบกลับมาทางไลน์
คือเขาเขียนว่าอะไรเนี่ย ตอแหลไหมหรืออะไรยังไงเนี่ย ว่าไงคะ
ผมก็อ่านไม่ถนัดไหนลองดูซิเขาส่งมาไหมล่าสุด
นั่นน่ะ อันนี้อันนี้คือที่ที่เขาส่งไปด่าแล้ว
แต่อันนี้ล่าสุดที่อ้อส่งกลับมาก่อนจะบล็อกไลน์เนี่ยเขาเขียนว่าอะไรก็ไม่รู้
ผมไม่รู้ว่าตัวหนังสือมันตกหรือเปล่าก็เลยไม่แน่ใจ
เอาเป็นว่าเขาส่งมาคำนึง สตอเบอรี่ทำไม

รู้ว่าถูกหลอกแล้วนะ ก็เลยไปแจ้งความเพื่อเป็นหลักฐานเอาไว้ก่อน
แล้วหลังจากนั้นนะฮะ ก็หลังจากนั้นก็ก็คือเดินทางจากจากตัวสามย่าน

แล้วก็ทางโรงพยาบาลกรุงเทพจันทร์เขา

โรงพยาบาลพระปกเกล้าโรงพยาบาลกรุงเทพระยอง ถามโรงพยาบาลแถวๆนั้นระแวกนั้น ไม่มีครับไม่มีไม่มีศพ ไม่มีเลย คุณชัยรัตน์
ว่าเท่าที่ตรวจสอบเนี่ยพบว่า ผู้หญิง

ตายคุณฆ่าแม่ตัวเองไปกี่ครั้งแล้วเนี่ย
ล่าสุดนะฮะตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะไล่ตรวจสอบให้นะครับ
ไม่รู้ว่ามีใครเนี่ยถูกเอารูปไปใช้ถูกเอาชื่อไปใช้อะไรต่างนานา
อีกเยอะแยะไปหมดเลยนี่นะฮะอ้าวค่ะ
แล้วก็มีคนที่มาแจ้งความเนี่ยคุณชายรัฐก็บอก

อยากให้เรื่องของเขาเนี่ยเป็นอุทาหรณ์ด้วยคนอื่น
จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่ออีก